คือจะบอกว่าตอนนี้เรื่องของงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเนี่ย
ยังไม่จบง่ายเพราะว่าคือเรายังคงชื่นชมอยู่

ที่เขาลงไปปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายตรงนั้น

ทุกคนก็ชื่นชมสาวก็กรี๊ดกราด

ตอนนี้นี่หมอภาคเป็นหมอในดวงใจสาวไปแล้วนะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็บอกเหมือนกันว่า
เดี๋ยวนะจะมีการเตรียมขบวนแห่หมอภาคและทีมงานกลับบ้านเลย
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

เตรียมการต้อนรับพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
แล้วก็ทีมงานอื่นทั้งหน่วยงานน้ำบาดานอำเภอปากช่อง
เจ้าหน้าที่ปพทุกคนที่มีส่วนร่วมในปฏิบัติการ
พาหมูป่า สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยหลังจากที่หมอภาคออกจากโรงพยาบาลแล้ว
จะมีการจัดขบวนแห่ตั้งแต่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
ไปรอบตัวเมืองนครราชศรีมาค่ะ
คืออยากให้ประชาชนทุกคนได้ร่วมแสดงความชื่นชมยินดี
ให้มอบดอกไม้ให้กำลังใจมอบโลกเกียรติยศ
แล้วก็จะมอบเสื้อเป็นเสื้อสามารถให้กับเหล่าฮีโร่ทุกคน
เพื่อจะเชิดชูเกียรติแล้วก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่

คือหมอภาคจะทำทุกอย่างได้ไปหมดเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ

ตั้งคำถามเหมือนกันว่าหมอภาคจะทำทุกอย่าง
บนโลกใบนี้เลยไม่ได้นะคะ

คือร้องเพลงก็ได้นี่ยังไม่เต้นใช่ไหมเต้นหรือยัง

แม่หมอพักจะอีกนิดนึงจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้ไหมคะ

แต่ว่าในไอจีเขาก็มีแชร์มานะคะ
มีภรรยาและลูกแล้วจบค่ะ
ถูกอันนี้ต้องชี้แจงแล้วก็แจ้งไว้นะคะ